ซึ่งเขาก็มีการทำพิธีไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีอีกคนนึงที่เขาร่วมแสดงความยินดี
นั่นก็คืออดีตแชมป์เครื่องบินกระดาษรุ่นจิ๋ว

มองทองดีก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
แล้วก็ไปแข่งขันเครื่องบินกระดาษรุ่นจิ๋วที่ญี่ปุ่น
จนได้รับรางวัลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และตั้งแต่นั้นมามีคนสนอกสนใจเรื่องราวของหม่องทองดีมาก
เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับสัญชาติไทย
ใช่คือคนก็ลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้แหละ

ใช่ครับตอนนี้คือกำลังดำเนินเรื่องอยู่

หม่องทองดีเขาก็มีความหวังว่าอยากจะได้รับสัญชาติ
ก็พยายามที่จะเร่งรัดดำเนินเรื่อง
แล้วก็มีการตามเรื่องจากหน่วยงานต่างนะครับ
แล้วก็ความคืบหน้าหม่องทองดีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าไปยื่นเรื่องมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ซึ่งขณะนี้เรื่องไปถึงกระทรวงมหาดไทยแล้ว

การสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ

อย่างพระโค้ชเอกนะ

แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พระท่านได้สัญชาติด้วย
ก็คือเรื่องของการสร้างคุณงามความดี

ก็เป็นคนที่ไปแข่งขันร่อนเครื่องบินกระดาษพับ

ตอนนั้นประเภทบุคคลชายอายุไม่เกินสิบสองปี

พอกลับมาบ้านเราโอ้โหชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
ตอนนี้หม่องทองดีก็ฝากแสดงความยินดี
กับน้องสมาชิกทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
จังหวัดเชียงรายที่ได้รับสัญชาติแล้วนะครับ
ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยที่ได้รับสัญชาตินะครับ
รู้สึกดีใจกับน้องเขาครับ
ตอนนี้คือรอรอหนังสือรับรอง คุณประโยชน์จากกระทรวงวิทย์แล้วก็
กระทรวงวิทย์เนี่ยได้แล้วคือกำลังส่งมาครับ

นี่แหละครับก็กำลังเดินเรื่องอยู่นะ
เรื่องของหม่องน้องหม่องก็ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันนะครับ
หม่องยังบอกอีกนะครับว่าขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ
แล้วก็ผ่านทางศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศน.
พร้อมกับรับงานถ่ายภาพมุมสูงหรือว่าโดรนทั่วไป
ฝีมือน้องหม่องเขาดีนะนะครับแล้วก็รับงานพอสมควรเลยมีคนจ้างงานพอสมควรเลย
แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือไปสอนเด็กเป็นวิทยากรสอนเด็กนักเรียนพับเครื่องบินกระดาษตามโรงเรียนต่าง
รวมถึงโรงเรียนบ้านห้วยทราย ซึ่งเขาเองเคยเป็นศิษย์เก่าแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ด้วยนะครับ
คือเราพับเครื่องบินกระดาษมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่รู้ว่ามันร่อนไปได้ไกลแค่ไหนนะ
บางทีพุ่งไปปุ๊บปักเลยนะฮะแต่น้องหม่องทองดีไปแข่งที่ญี่ปุ่นโอ้โหร่อนนานร่อนสูงร่อนไกลนะครับ